คุณผู้ชมทีนี้มาดูเหตุการณ์นี้หน่อยค่ะ
ปรากฏว่าควงปืนไปจี้ชิงเงินได้ไปหกแสนกว่าบาท
คลิปกล้องวงจรปิดภายในธนาคารเนี่ยสามารถจับภาพได้แบบนี้ค่ะ
จับภาพได้รูปภัณฑ์สันธาเนี่ยผู้ชายคนนี้อายุสักประมาณ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ ปี
รูปร่างเตี้ยสวมเสื้อแขนยาวสีดำกางเกงขายาวสีดำใส่หมวกแก๊ปสีดำ
หน้ากากอนามัยเดินเข้ามาในธนาคารสักประมาณช่วงสองทุ่มสี่สิบสองนาที
แล้วก็ใช้อาวุธปืนนะคะจี้บังคับให้พนักงานที่กำลังเดินทางกลับบ้าน
ก็คือจะเป็นช่วงที่เลิกงานแล้วไงต้อนพนักงานกลับเข้ามาในธนาคาร
จากนั้นก็ยื่นถุงผ้าสีขาวที่เตรียมมาเนี่ยเมื่อสักครู่เนี่ยนะคะ
ให้พนักงานผู้ชายไปเปิดตู้เซฟพร้อมกับหยิบเงินสดใส่ลงในถุงที่เขายื่นให้
คนร้ายใช้เวลาก่อเหตุคุณรู้ไหมเท่าไหร่หนึ่งนาทีค่ะ
เราก็ไปถามผู้การตำรวจนครบาลสี่พลตำรวจตรีพรชัยขจรกลิ่นนะ
ท่านบอกว่าหลังเกิดเหตุก็ไปตรวจสอบที่เกิดเหตุพบว่าจุดเกิดเหตุก็คืออยู่ที่ชั้นสามของห้าง
พนักงานของธนาคารให้การบอกว่าคือเขาปิดทำการตั้งนานแล้วแหละ
แต่ว่าปิดทำงานทำการสักประมาณช่วง สิบแปดนาฬิกาแต่ยังต้องมีพนักงานบางส่วนเคลียร์เงินไง
เคลียร์เรื่องของธุรกรรมทางการเงินของลูกค้าก็เลยมีการยังอยู่อยู่เนี่ยนะคะ
เบื้องต้นคนร้ายก่อเหตุคนเดียวแล้วก็ได้เงินไปหกแสนกว่าบาทนะ
ส่วนข้อมูลเบาะแสอื่นเป็นอย่างไรอีกฟังผู้การนครบาลสี่เล่าค่ะ
ใช้อาวุธอะไรในการชิงทรัพย์ครับผม ก็เดี๋ยวกำลังดูอยู่ว่าเป็นอาวุธ
ปืนจริงหรือเปล่าเพราะว่าดูจาก คำให้การแล้วก็จากจากจากกล้องยังยังไม่ชัด คนร้ายนี่ก่อเหตุเพียงลำพังใช่ไหมฮะ คนเดียวตอนนั้นที่ตอนนี้เห็นคนเดียว
คนร้ายก่อเหตุเพียงลำพังในห้างแต่ว่านอกห้างเนี่ยต้องไปไล่ดูกล้องวงจรปิดเพิ่มเติมนะคะว่าทำเป็น ขบวนการหรือเปล่านะคะครับ
ผู้การนครบานสี่เล่าเพิ่มเติมบอกว่าจากการตรวจสอบกล้องวงจรปิดของทางห้าง
เพราะว่าคนร้ายเนี่ยเดินดูลาดเหลาหลายรอบนะก่อนที่จะลงมือก่อเหตุ
แล้วก็รอจังหวะที่ธนาคารปิดทำการค่ะ
จากนั้นเมื่อพนักงานบางส่วนเปิดประตูเพื่อที่จะกลับบ้าน
คนร้ายก็ฉวยโอกาสวิ่งสวนเข้าไปก่อเหตุ
ซึ่งขณะนี้มีการส่งชุดสืบสวนลงพื้นที่เพื่อเกาะรอยคนร้ายมาดำเนินคดีตามกฎหมายแล้วค่ะ